มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของคู่รักนักแสดงค่ะ
อย่างคุณนุ่นศิรพันธ์แล้วก็คุณท็อปพิพัฒน์นะคะ
หลังจากที่มีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่นั้นกำลังจะมีทายาทคนแรก
ซึ่งทั้งคู่ก็ออกมาเปิดเผยว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ตอนนี้ยังไม่พร้อมเพราะว่ายังคงมีหลายอย่างในชีวิตที่ต้องทำอยู่ค่ะ หลังจากใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาเกือบหนึ่งปีนะคะก็แว่วมาว่าคู่รักอีโคอย่างท็อปพิพัฒน์และนุ่น
นธ์กำลังจะมีข่าวดีเรื่องทายาทคนแรกแล้ว แต่ล่าสุดค่ะทั้งสองออกมาชี้แจงว่าข่าวดีที่ออกมานั้นยังไม่เป็นความจริง
หลายคนเห็นว่าฝ่ายหญิงดูมีน้ำมีนวลขึ้นนั้น
นุ่นก็รับว่าเป็นเพราะว่าอ้วนขึ้น สองถึงสาม กิโลกรัมค่ะ
ส่วนแพลนที่จะปั๊มทายาทคงยังไม่ใช่เร็วนี้
เนื่องจากทั้งสองยังมีภารกิจที่ต้องทำอีกมากมาย
ธุรกิจส่วนตัวแล้วก็กิจการที่บ้าน
แต่หากจะมีเบบีจริงนั้นก็คงจะเป็นวิธีธรรมชาติ
ไม่ต้องพึ่งเทคนิคทางการแพทย์ค่ะ
พี่นุ่นคะมีข่าวว่าพี่ มีเบบีแล้ว
ยังค่ะอ้วนอ้วน
ความผิดทั้งหมดพี่ท็อปเลี้ยงดีมาก

ส่วนมากไม่ค่อยนะเพิ่งมีวันนี้ดูแบบจริงจัง
ยังเป็นคำตอบเดิมอยู่ยังไม่กล้าที่จะ

รู้อยู่แล้วว่าเขายังไม่ได้มีน้อง
แต่ว่าก็ต้องขอบคุณนะหลายคนคือ
เหมือนกับเชียร์อยากจะเห็นลูกของเรา
ออกมาจะเป็นยังไงจะดำครึ่งขาวครึ่งหรือเปล่า

ผมว่าผมน่าจะพอมีประสิทธิภาพ
น่าจะพอใช้ได้อยู่นะ ยัง
ยังไม่ต้องถึงกับพึ่งคุณหมอครับผมว่า
รีบมีแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันใช้ธุรกิจเนี่ย